ว่าด้วยเรื่องของพระนะฮะมีพระใหม่รูปหนึ่งอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
ถูกคนบุกเข้ามาทำร้ายถึงกุฏินะฮะค่ะนี่เพิ่งบวชเลยนะครับ
บาดเจ็บนะฮะนี่ดูบาดแผลของหลวงพี่ อันนั้นรอยสักนะไม่ใช่แผล
กำลังมองอยู่เลยพี่อุ๋ยเอ๊ะในแผนไหนในรอยสัก อันเนี้ยแดงแดงเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้แผลค่ะนี่นะฮะทุกผู้ชมครับ พระแบงค์ฮะพระแบงค์นะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปี โชว์บาดแผลทั้งศีรษะทั้งแขนทั้งลำตัว
ให้กับผู้สื่อข่าวดู บอกว่ามีกลุ่มชายชะกันเนี่ย
บุกมาถึงกุฏิ มาทำร้ายนะ ตรงประตูกุฏิก็พังเสียหาย
ข้าวของกระจัดกระจายหมดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดกล้วย
นี่ประตูกุฏิกุฏิของพระแบงค์อยู่วัดกล้วยนะฮะ
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถามว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นพระแบงค์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้วกำลังจำวัดแล้วนอนอยู่นะ
เสียงสุนัขเนี่ยมันเห่าแบบผิดสังเกตทีแรกไม่ได้เอกใจอะไร
ระหว่างที่กำลังเดินมาจะหยิบกระติกน้ำอยู่ด้านหน้ากุฏิ
แบงค์บอกว่าเห็นกลุ่มชายชะกันหกเจ็ดคนเนี่ย มาอยู่แถวนั้นก็เลยตะโกนถามมาหาใครโยม
ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะวิ่งกรูขึ้นมาที่กุฏิของพระแบงค์พระแบงค์บอกอัตมานี่รีบเข้ากุฏิล็อกประตูเลยนะ
ค่ะ แต่ชายชะกันพวกนี้เนี่ยใช้เท้าถีบประตูนี่ฮะข้างหลังเนี่ยประตูนี่พังเลย
แล้วก็บุกเข้ามาทำร้ายหนึ่งในนั้นพกปืนมาด้วย
นี่พระแบงค์ก็บาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวตามร่างกายหลายแห่งโดยเฉพาะซี่โครงนี่ร้าวไปสองซี่นะฮะ
ถามว่าเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ นี่พระนะ ค่ะ
คือบุกมาทำร้ายขนาดนี้เลยเหรอพระแบงค์บอกว่าสงสัยสาเหตุเนี่ย
จะเกิดจากเรื่องที่แฟนสาวของหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เคยมีปัญหากับเพื่อนของพระแบงค์ที่เป็นผู้หญิง แล้วทีนี้พระแบงค์เนี่ย
ท่านไปโพสต์เฟซบุ๊กระบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ฝ่ายหญิงคู่กรณีก็โทรมาหาพระแบงค์อ่ามาสอบถามว่า
พระไม่พอใจเรื่องอะไรพระไปโพสต์มาโพสต์อะไร พระมายุ่งเกี่ยวอะไรด้วย
พระก็ตอบไปว่าเอางี้เดี๋ยวรอให้อัตมาศึกก่อนแล้วค่อยคุยกัน
แต่สงสัยฝ่ายหญิงเนี่ยไปบอกแฟนพวกแฟนของฝ่ายหญิงคนนั้นเนี่ย
ไม่รอให้ศึกฮะค่ะเมื่อคืนนี้บุกมาเลยครับ
เดินเข้ามาห้าหกเจ็ดคนได้ แล้วเขาว่าไง
ไม่พูดอะไรเลยมาถึงก็ถีบแล้วบอกว่า ให้เปิดประตูก็ถีบเข้าไป

เนี่ยมีในแชทอยู่กับผู้หญิง
ตั้งแต่ที่เยิ้มตั้งแต่ที่เที่ยว
โอ้โหขนาดพระขนาดเจ้าถีบประตูกุฏิเข้าไปทำร้ายเลย
ค่ะ รอให้ศึกก่อนก็ไม่ได้พระแบงค์บอก แต่ก็แม่ด้วยความเคารพนะฮะ
หลวงพี่หลวงพี่ก็ไม่ควรจะไปพงไปโพสต์อะไรค่ะ
เรื่องของเพื่อนผู้หญิงอะไรพวกนั้นนี่ก็เลยต้องไปแจ้งความนะครับ
สพพระนครศรียุธยานะครับนี่ส่งชุดสืบสวนมาตรวจสอบที่กุฏินะฮะ
แล้วก็มาสอบสวนตรวจร่างกายอะไรต่างนานาด้วยนะครับ
บอกว่าพอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาแจ้งข้อหา
แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป โอ้โหพวกนี้นี่มันโหดจริง นะคะส่วนเรื่อง